สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิตโมกค่ะคุณผู้ชมค่ะฝนที่ตกหนักจากพายุไลออนร็อก
ของพายุอีกลูกนึงค่ะซึ่งคาดว่ามีความรุนแรงมากกว่าพายุ
ร็อกนั่นก็คือพายุคมปาซุคุณผู้ชม
นี่ค่ะพายุยังเคลื่อนตัวอยู่บริเวณทะเลแปซิฟิกนะคะ
ซึ่งหลังจากนี้คาดว่าพายุลูกนี้
จะเคลื่อนตัวด้วยกำลังของพายุไต้ฝุ่นคุณผู้ชม
พาดผ่านนะคะเกาะไหลำขึ้นฝั่งประเทศเวียดนามและลาว
และมีโอกาสสูงค่ะที่พายุลูกนี้เนี่ย
จะเข้ามาสลายตัวบริเวณใกล้กับภาคอีสานของไทย
ลักษณะแบบนี้จะทำให้ประเทศไทยของเรา
ตลอดทั้งสัปดาห์เนี่ยมีฝนตกหนักค่ะ
อาจจะตกหนักได้ถึงร้อยละ สี่สิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่
ในขณะที่สถานการณ์คลื่นเนี่ยก็ยังคงน่าเป็นห่วงนะคะ
บริเวณไหนนะคะที่มีฝนตกนะคะคลื่นอาจจะสูงมากกว่าสามเมตร

เรือเล็กงดออกจากฝั่งไปก่อนเพื่อความปลอดภัยค่ะ
คุณผู้ชมค่ะจะพาคุณผู้ชมไปที่ประเทศจีนค่ะ
เพราะว่าปีนี้จีนถือว่าต้องเผชิญกับฝนตกหนัก
หลายระลอกเหลือเกินคุณผู้ชมล่าสุดนะคะ
พบว่าระดับน้ำในแม่น้ำเฟิร์นเหอนะคะมณฑลสานซีของจีน
เพิ่มสูงขึ้นมากที่สุดในรอบกว่า ห้าสิบเจ็ด ปีคุณผู้ชม
เพราะฉะนั้นต้องมีการอบพยพประชาชนออกจากพื้นที่รุ่ม
แล้วก็เปลี่ยนพื้นที่รุ่มให้กลายเป็นพื้นที่รับน้ำค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ